บ้านของเราก็คือบ้านของเรา
แต่อยู่บ้านของเราโดนประกาศขาย

ไม่ได้ไปจำนองที่ดงที่ดินจำนองบ้านเอาไว้
อยู่มาขายบ้านของเราได้ยังไง

จับไว้ไม่ได้ครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
มีผู้ชายกับผู้หญิงเดินมาที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็นำป้ายประกาศมาติดเอาไว้
เป็นประกาศขายบ้าน

ถ่ายเสร็จปุ๊บก็ไปกันเลยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ ห้าสี่เก้าทับสามสองเก้า หมู่ที่
หมู่บ้านเฟื่องฟ้า สิบเอ็ด เฟสเก้า ตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นบ้านของนาย สถนทรศรีเปาระยะอายุ สามสิบเก้า ปี
เขาเล่าว่าช่วงบ่ายของวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะ
วันนั้นตัวเขาเองแล้วก็แฟนออกไปทำงาน
ปิดบ้านตามปกตินั่นแหละครับอยู่เพื่อนบ้านโทรมาเลยบอก
พี่พี่สถานทร พี่ขายบ้านเหรอ ขายเท่าไหร่อะ
เจ้าของบ้านงงสิครับตกใจมากไม่ได้ไม่ได้จะขายบ้าน
แต่อยู่เนี่ยมาติดป้ายเอาไว้ที่หน้าบ้านของเขาแบบนี้ครับ

ขายด่วนด้วยนะก็มีข้อความว่าเจ้าของขายเอง
ราคาถูกบ้านสวยเบอร์โทรศัพท์ตามนั้นเลย

งงเลยครับ คือนอกจากนี้นะเขาบอกว่าในหมู่บ้านนี้นะครับ
มีบ้านหลังอื่นก็โดนเอาป้ายลักษณะแบบนี้มาติดเอาไว้หน้าบ้านเหมือนกัน
ตัวเขาเองเลยขับรถตะเวนหาในหมู่บ้านก็พบสามผู้ต้องสงสัย
ยังเจอนะยังเจอไอ้คนที่เอาป้ายมาติดอะก็คือเป็นชายหนึ่งหญิงสอง
ตัวเขาเองเจ้าของบ้านก็เลยเข้าไปพูดคุยหน่อยเอ๊ะมาทำแบบนี้ทำไมกันล่ะครับ
ผมก็ถามว่าไปติดป้ายบ้านผมติดได้ติดติดทำไมติดเพื่ออะไร
เขาบอกว่าเขาจะติดขอติดเพื่อไปประเมินราคาผมบอกว่ามันมัน
มันใช่เหรอ มันใช่เหรอ งงอะ เออมันใช่ อยู่ๆมาประเมินราคามันใช่
ทำไมแล้ว ของบ้านเขาก็อยู่ดีนะ ก็นั่นน่ะสิ
แล้วที่สำคัญนะคือผู้ต้องสงสัยในกลุ่มที่เอาป้ายไปติดตามบ้านเรือนเนี่ย
คือเหมือนกับว่ามีโลโก้ของบริษัทที่ขายบงขายบ้านเนี่ย
เอาไปใช้ด้วย เขาก็เสียหายสินะ
ใช่ครับคือเบื้องต้นนะครับผู้ที่เสียหายก็คือ
นายสถานทรเนี่ยก็ได้แจ้งความแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้พร้อมหลักฐาน
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ยังไงซะผมมองแล้วเนี่ยลักษณะมันเหมือนกับเป็นมิจฉาชีพนะ
ก็คืออาจจะไปหลอกว่าทำทีเหมือนจะขายบ้าน

อาจจะไปหลอกผู้เสียหายลายอื่น

บวนการหลอกลวงนี่แบบไปทำทุกอย่างเลยนะ